มาดูเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นที่แหล่งท่องเที่ยวนะครับ
ก็ตรงนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวล่องแพรที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่
ปรากฏว่าอยู่ดีกิ่งไม้มันหักลงมา
จนกระทั่งโดนคนที่ไปท่องเที่ยวนะคุณ

เป็นสิ่งที่ไม่คาดฝันจริงนะครับ
นี่ครับคลิปที่นักท่องเที่ยวหลายคนถ่ายเอาไว้ได้
เป็นเหตุการณ์ที่น่าสลดจริงนะครับ

ตำรวจที่สพแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ได้รับแจ้งเหตุ

หล่นทับร่างของนักท่องเที่ยวจนเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณริมน้ำแม่วิน
ที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ

แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะครับ

มาท่องเที่ยวพักผ่อนในพื้นที่ดังกล่าว

และหลายคนก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้อย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ
โดยจุดเกิดเหตุมีกิ่งไม้แห้งขนาดใหญ่นะครับ
ตกลงมาทับร่างของผู้ชายไทยอายุประมาณยี่สิบปี
ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ
ชายคนนี้คือนายจีรพงศ์สุขเล็กนะฮะ

เทศกาลสงกรานกับกลุ่มเพื่อน

ได้นั่งทานอาหารอยู่บริเวณริมลำน้ำแม่วิน
ทานกันปกติเลยเที่ยวกันปกติเลยคุณ
แต่จุดนี้นะฮะเป็นจุดที่มีต้นไม้ขนาดใหญ่เนี่ย
โอบล้อมอยู่ก็เป็นผืนป่าแล้วนะคุณอย่างที่เห็นนะครับ
แต่ระหว่างที่กำลังนั่งทานอาหารแล้วก็เล่นน้ำอยู่แถวนั้น
จู่กิ่งไม้ขนาดใหญ่จากต้นดังกล่าวหักโค้นลงมาทันที
ทำให้นายจีรพงศ์กลายเป็นชายเคาะร้ายถูกกิ่งไม้หล่นทับ
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ
ก็หลังการตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มอบหมายให้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัย

ก็ส่งไปยังแผนกนิติเวศโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ตอนที่ลำเลียงศพออกมาจากแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้
ก็ต้องขึ้นแพร่มาแบบนี้มาขึ้นฝั่งนะครับ
หลังจากนั้นก็ส่งชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดนะฮะ
แล้วก็จะได้ประสานทางญาติผู้เสียชีวิตมารับศพกลับไป

จริงเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์นะ
แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่จำนวนมากนะครับ
แต่หลายต้นถูกแมลงกัดกินจนเป็นโพรงผุกร่อนแล้วคุณ
และก่อนหน้านี้ก็เคยมีต้นไม้ใหญ่หักโค้นทับช้าง

ซึ่งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จะได้หามาตรการในการป้องกันเหตุ
ไม่ให้เกิดขึ้นต่อไปนะคุณนะโอ้เป็นเหตุสลดจริง

ใครจะคิดลาไปเที่ยวไงนั่งกินข้าวอยู่ดี

ต้นไม้กิ่งไม้หล่นลงมาทับเสียชีวิตนะคะ